เอาละครับคุณผู้ชมไม่รอดคุก
เมื่อวานนี้ข่าวนี้เป็นที่โจทย์จันทร์ ค่ะ

ที่มากไปกว่านั้นคือจำได้ไหม

เขาจะไปเทียบดูว่าตรงกับหมอนี่

อ่าจะไปดูเรื่องนี้ก่อนนะครับ
เมื่อวานนี้ตอนที่โอ้โหเขาไปเจอคุณยาย

โทรดิโทรแล้วหนูโทรแล้ว

นี่แหละครับชาวบ้านเข้าช่วยเหลือนางสาลี

โอ้ท่านหายใจรวยรินแล้วนะ
ไม่ได้สติแล้วนะหน้า
ท่านศีรษะท่านมีรอยนะครับ

ถูกทำร้ายจนฟกช้ำหลายแห่ง

ยายสาลีเสียชีวิตอยู่ที่ประตูทางเข้าบ้าน

สุพรรณบุรีครับ ตรวจสอบตามร่างกายของยายสาลีพบบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งที่ศีรษะจนแตก
กรามซ้ายเนี่ยด้านซ้ายของท่านเนี่ยยุบเข้ามาเลยแขนทั้งสองข้างบวม
ในที่เกิดเหตุมีรถจักรยานล้มนะครับที่แฮนด์มีถุงพลาสติกแขวนขนมอยู่ด้วย
ที่หลังที่ด้านหลังมีกระสอบปุ๋ยพับรองเอาไว้
มีกระสอบข้าวสารตกอยู่แล้วก็ยังเจอเสื้อกางเกงยีนขาสั้นรองเท้าของคนร้ายนะครับ
คนร้ายรายนี้นะครับคือนายละอองขาวพันธ์หรือเตี้ยที่อายุหกสิบหกแล้วนะ
คุณผู้ชมไม่ใช่น้อยน้อยช่วงบ่ายเนี่ยในเตี้ยมาตัดต้นไม้นี่ครับ
คุณผู้ชมมีภาพจำลองเหตุการณ์ที่บ้านของยายสาลีครับดื่มเหล้า
ไปด้วย จนทุ่มหนึ่งได้มั้งในเตี้ยก็จูงจักรยานจะกลับบ้าน
โดยมียายสาลีเนี่ยเดินตามมาจะปิดประตูรั้ว
เตี้ยมันไม่รู้คิดยังไงคุณผู้ชมครับหันหลังกลับไปข่มขืนยายสาลีฮะ
โอ้โห ทำร้ายร่างกายก่อนด้วย ขออภัย
จนกระทั่งมีคนมาเห็นแล้วเข้าไปช่วยเหลือ ในเตี้ยเนี่ยวิ่งไปทั้งแก้ผ้าโทงโทงโทงไปอย่างนั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
นางนุษย์ฮะนางนุษย์เป็นคนเห็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นหลานของในเตี้ยเล่าบอกว่า
มีคนโทรมาบอกฉัน ในเตี้ยเนี่ยเมาอยู่บ้านยายสาลี่
ก็เลยจะไปตามกลับบ้านก็เห็นในเตี้ยกำลังข่มขืนยายสาลีพอดีเลยตะโกนห้ามอีเตี้ยทำอย่าทำ
ในตี้หันมาบอกอย่ายุ่ง ก็เลยไปตามเพื่อนบ้านให้มาช่วยนะครับ
แล้วในเตี้ยเนี่ยนะฮะหนีไปหนีไปพอเห็นคนมาจะช่วยหนีเลย
ยายสาลีหายใจรวยลินเนี่ยครับน่าสงสารนะท่านเสียชีวิตในที่สุดครับ
ทั้งนี้ในเตี้ยเพิ่งพ้นโทษออกมานะครับไปอยู่บ้านเมียที่ด่านช้างเมียก็ไม่เอาเมียบอกไปอยู่ที่อื่น
เอาเมียก็ไล่เหรอฮะ เมียก็ไล่ไปอยู่เดิมบางไปอยู่เดิมบางแล้วไปอยู่กับใครอะ
ไปอยู่ยายปลูกยายปลูกเป็นใครอีกอะยายปลูกนี่ก็ลูกพี่ลูกน้องกับยายสาลี่นี่แหละ
อยู่ได้สองสัปดาห์เองคุณผู้ชมก่อเหตุซะ โอ้โห นี่ไง นี่ไงกล้องวงจรปิดจับได้เลยเนี่ย
ใช่ฮะหลังเกิดเหตุครับตำรวจนำกำลังออกปูพรมค้นหา
ไม่เจอตอนแรกกระทั่งเช้าได้ข้อมูลบอกว่าโอ้ยเตี้ยมันไปซ่อนอยู่ในสวนมะม่วงพื้นที่
ตะบนวังลึกติดกับสาม วังลึกอยู่ในสามชุกใช่ไหมนะครับติดกับเดิมบางนี่แหละ
นะครับตำรวจสภเดิมบางก็ไปดินะฮะช่วงเที่ยงควบคุมตัวได้แล้ว
จับได้นะฮะเอาตัวไปที่สพเมืองสุพรรณบุรี
เพราะว่าที่นั่นมีพลตำรวจโทษธนายุทธ์ วุฒิจรัสธรรมรงค์
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดรอสอบสวนด้วยตัวเองเลยนี่นี่มาแล้วเตี้ย
ระหว่างนั้นผู้สื่อข่าวพยายามถามถามถามตอบไหม
ในเตี้ยตอบไหมเอาลองไปฟังดูฮะ
ผลตำรวจโทษธนายุทธ์ท่านเปิดเผยแบบนี้

เออกับท่านก็นิ่งว่ะ
เออนิ่งแล้วก็ให้การปฏิเสธสั้น

ขออนุมัติศาลออกหมายจับไว้แล้วด้วยในข้อหา
ข่มขืนกระทำชำราวโดยใช้กำลังประทุษร้าย

เบื้องต้นพบว่าผู้ต้องหาดื่มเหล้า

อ้าว มียาด้วย ยาเสพติด ใช่

คุณผู้ชมฮะจำได้ไหมจำได้ไหม
ข่มขืนทำร้ายร่างกายผู้สูงอายุ
เป็นสิบคดี สมุทรสาครสมุทรสงคราม ครับ
นครปฐมตอนนั้นดังมาก ไล่ไล่กันไปเลย
เราอ่านกันทุกวันที่เราบอกโอ้โหมันข่มขืนต่อเนื่องนี่แบบนี้
คนร้ายเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูหลักฐานดูรูปภัณฑ์ดิ
มันตรงกับในเตี้ยหรือเปล่าถ้าตรงกันก็
โอ้โหดำเนินคดีกันไปนี่ฮะคุณผู้ชมดูครับ
คดีที่ค้างอยู่ที่จอด้านซ้ายมือ
ส่วนประเด็นที่ในเตี้ยตะโกนชื่อออกมาตอนโดนจับบอกว่า
ชื่อสุพศ สุพศสุขสำราน
จริงแล้วเนี่ยไปถามย่าในเตี้ยนะครับ
สุพศสุขสำรานหรือว่าอำนวยสุขสำราญ

ที่ตะโกนออกมาเนี่ยหวังจะแบบ ให้พ้นผิด อะ เออนะครับมั่ว อืม อ๋อ ครับ
ขณะที่ญาติของคุณยายสาลีนะฮะ จะสวดสองคืนพอ
เพราะว่าโอ้โหเสียใจเหลือเกิน
แล้วก็จะจัดพิธีชาปนกิจวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้
ไทยรัฐทีวีขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งครับ